มีงานแต่งงานอยู่งานหนึ่งที่รัชบุรีกำลังพูดถึงกันเยอะแยะมากมายในช่วงเวลานี้

แชร์คลิปความเข้มแข็งความสตรองของฝ่ายเจ้าสาว

งานวิวางานแต่งงานงานฉลองมงคลสมรสที่ควรจะมีความสุขที่สุด

แต่ปรากฏว่าเธอต้องขึ้นไปบนเวทีคนเดียว
แล้วกล่าวขอโทษแขกที่มาร่วมงาน
เพราะเจ้าเบ่าหนีไปแล้ว

ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็พูดแบบพูดไปด้วยร้องไห้ไปด้วย

เจ้าสาวในวันนี้นะคะก็ ขอกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ
ในวันนี้หนูได้ทำหน้าที่เจ้าสาว ดีที่สุดแล้วนะคะ
ก็ อยากขอบคุณป๋าทูลนะคะ

ที่จัดงานให้หนูในวันนี้นะคะ
ขอบคุณเจ๊แก่นะคะที่ช่วยเหลือหนูมาตลอด
ขอบคุณพี่ส้มพี่เดียเนียมรักษานะคะ
ที่ช่วยจัดตกแต่งงานให้หนูในวันนี้ นะคะ
หนูก็คิดว่าหนูทำหน้าที่ลูกคนหนึ่งนะคะ

เป็นงานของพ่อกับแม่แล้วก็หนูนะคะที่จัดขึ้นในวันนี้
ก็เหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้นะคะ
หนูก็ไม่ทราบมาก่อน ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ นะคะ
ก็ ขอบคุณเพื่อนเพื่อนทุกคนนะคะ

เพื่อนที่เรียนดอลลอด้วยกันนะคะ
เชื่อว่าเพื่อนเจ้าสาวทุกคนคงจะรักและเป็นกำลังใจให้เจ้าสาวคนนี้
ก็ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันบกพร่อง
ดูแลไม่ทั่วถึงในวันนี้
ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ

จะร้องไห้ตามจริงคือเห็นใจอะ

ก่อนที่เจ้าสาวคนนี้จะขึ้นไปบนเวทีแล้วไปพูดอย่างที่ท่านได้ฟังเนี่ยนะ
เธอยืนรับแขกอยู่หน้างานนะ
ใช่แล้วแขกทุกคนก็ถามนะ

เธอก็ต้องคอยตอบคำถาม
ตอบคำถามด้วยน้ำตารินนะ
คือในวินาทีนั้นเนี่ยผมเชื่อนะว่า

ผมเชื่อว่าเธอต้องหวังจนวินาทีสุดท้าย

ช่วงที่ฉันยืนอยู่คนเดียวรับแขกอยู่คนเดียวเนี่ย
แล้วแขกทุกคนก็ถามเจ้าบ่าวไปไหนล่ะ
ถ่ายรูปหน้างานไงทุกคนต้องถ่ายรูปหน้างานกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวใช่ไหม
ก่อนจะเข้าไปในงานอะ เอาเจ้าบ่าวไปไหนล่ะเจ้าบ่าวไปไหนล่ะ โดนถามกี่คนน่ะ
แล้วต้องตอบแบบนี้ไปเรื่อยในใจอาจจะต้องยังหวังว่า เดี๋ยวก็มานะเดี๋ยวเขาก็มามั้ง ผมก็
ผมเชื่อว่าเธอต้องคิดอย่างนั้น จนที่สุดแล้วนั่นจนมั่นใจว่า เขาคงไม่มาแล้วล่ะ
เธอก็ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็เป็นคลิปอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
พี่สาวของเจ้าสาวนะฮะงานนี้อยู่ที่ราชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่า วันนี้เนี่ยเป็นวันแต่งงานของน้องสาวนะ
แต่ไม่มีแม้แต่เงาของเจ้าเบ่าเธอโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
ไม่มีสินสอดไม่มีขบวนขันหมากตามที่ตกลงกันไว้
แต่เจ้าสาวคนนี้ก็ทำหน้าที่ของการเป็นเจ้าสาวจนถึงนาทีสุดท้าย
ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเข้มแข็งยิ้มรับแขก
และตอบคำถามทุกคนในงานว่าเจ้าบ่าวไปไหน
ต่อไปร้องไห้ไป ทั้งที่แทบจะยืนไม่อยู่
ส่วนสาเหตุที่เจ้าบ่าวไม่มาพี่สาวของเจ้าสาวบอกว่า
เจ้าเบ่าหายตัวไปก่อนวันแต่งงานเพียงหนึ่งวันเพียงหนึ่งวันนะฮะ
จากการสอบถามไปยังครอบครัวของเจ้าบ่าว
นี่เขาถ่ายร่งถ่ายรูปกันเรียบร้อยหมดแล้วนะพรีเวดดิ้งเนี่ยครอบครัวเจ้าบ่าวบอกว่า
ฝ่ายชายเนี่ยเครียดเนื่องจากไม่มีเงินค่าสินสอด
ตกลงกันเอาไว้ว่าจะให้เงินค่าสินสอดสองแสนบาท
กับทองคำน้ำหนักสี่บาท แต่เจ้าเบ่ามีเงินแค่หกหมื่นบาท
จริงเรื่องเงินมันไม่ใช่ปัญหาหลักนะเอาจริงคือมันคุยกันได้ไหมอะ
มันต้องรอให้ถึงนาทีสุดท้ายเหรอเอาคนจะแต่งงานกันเนี่ย
ความจริงเขาต้องคุยกันนะ คุยกันก่อนคุยกันได้
เธอมีฉันไม่มีเธออะไรเราจะแต่งงานกันเรามีเท่าไหร่อะไรยังไง
แต่ทางเจ้าสาวเขาก็พอรับรู้เขาก็บอกนะบอกว่าเออไม่เป็นไร
ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าสาวออกให้ก่อนก็ได้ให้ครบ
แบบเหมือนมีพิธีกันไปก่อน อ่า ไม่เป็นไม่มีปัญหาก็ขอให้มาเข้าพิธีกันเถอะ
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องเครียดมาก แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มา
จนแล้วจนรอดก็ไม่มานะจนวันสุดท้ายวินาทีสุดท้ายก็ไม่มา
เจ้าสาวต้องขึ้นไปขอโทษแขกเรือที่มาร่วมงาน
เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจไม่ใช่อย่างที่ทางฝ่ายเจ้าสาวเขาได้รับแจ้ง
ว่าเจ้าเบ่าไม่มีเงินค่าสินสอดก็เลยหนีไป
ที่ไม่มาร่วมงานแต่งงานเนี่ยนะ ปรากฏภาพกับหญิงสาวคนหนึ่ง
มีสเตตัสต่างมีภาพที่โพสต์ถึงกันในธรรมนองของคู่รัก
ไม่กี่วันก่อนที่ฝ่ายชายจะเข้าพิธีวิวาแล้วฝ่ายชายก็หนีหายไป
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่ ไม่รู้จะพูดว่าไงเลยอะ
คือ ไปกับผู้หญิงอีกคน นั่นน่ะสิ อ่าแต่บอกทางเจ้าสาวเขาว่า ไม่มีเงินค่าสินสอด
ใช่ โห มันทำร้ายจิตใจกันเกินไปนะ นะ น่า เห็นใจ อ่า มันเกินไปค่ะ โอ้โหน่า เห็นใจ นะ อืม
ก็เดี๋ยวยังไงเราตามความคืบหน้าให้นะครับ
เป็นกำลังใจให้เจ้าสาวด้วยนะคะไม่เป็นไรนะคะ